เศร้าที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงนะคะ
เพราะว่าวงการบันเทิงสูญเสียดวงดาวอีกหนึ่งดวงไปแล้วค่ะ
นั่นก็คือคุณอาปิยะตระกูลราชนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะ
หลังจากที่ต่อสู้โรคมะเร็งมาสองปีค่ะ
คุณอาจากไปด้วยวัยหกสิบแปดปีค่ะ
คุณอาปิยะตระกูลราชเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เมื่อวานตอนบ่ายโมงห้าสิบนาทีนะคะ

หลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมานานถึงสองปีเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับอาปิยะเข้าวงการนะครับครั้งแรกเป็นตัวประกอบภาพยนตร์เรื่อง
นี่หรือชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็จากนั้นขึ้นแท่นเป็นพระเอกรอครับ

รอครับเป็นพระเอกเรื่องครูบ้านนอกน่าจะเป็นเรื่องที่ดังที่สุด

เป็นภาพยนตร์สะท้อนปัญหาสังคมบ้านนอกนะครับ
สร้างสักปีสองพันร้อยยี่สิบเอ็ดนะ
แสดงคู่กับคุณวาสนาสิทธิเวศ
สร้างชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากครับ
กลายเป็นภาพลักษณ์ของคุณปิยะ
ที่ได้แสดงภาพยนตร์ในแนวนี้ต่อ
จนได้ฉายาว่าพระเอกบ้านนอก
ท่านได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง
ดารานำชายจากภาพยนตร์เรื่อง
เทพเจ้าบ้านบางปูน
นะครับจากนั้นก็มาแสดงละคร

ผันตัวเองมาเป็นนักภาคมวยเวทีดัง

สิ่งที่น้ำแข็งจะเล่าต่อไปผมบอกเลยนะ

คือต้องบอกก่อนว่าคุณอาปิยะเนี่ยเป็นเพื่อนสนิท
กับคุณอาสายันสัญญา

เคยแต่งเพลงให้กับคุณอาสายัน

ร้องเยอะแต่หนึ่งในนั้นน่ะคือเพลงไก่จ๋า
ก็เอ่อหลังจากนั้นคือตอนแรกอะเพลงไก่จ๋าเนี่ยค่ะคุณอาปิยะแต่งให้กับ
คุณไก่ปริศนาวงศิรินักแสดงชื่อดังยุคนั้นเลย
แล้วก็มอบให้กับเพื่อนสนิทอย่างคุณอาสายันร้อง
เพลงนั้นดังมากแล้วก็ผลงานเป็นอมตะมาก
พอพูดถึงคุณอาปิยะเอาจริงจะนึกถึงเพลงไก่จ๋า
เพราะว่าจริงความสามารถของคุณอาปิยะเนี่ยนะ
มีความสามารถในการแต่งเพลงแต่งไว้แบบเป็นห้าร้อยกว่าเพลง
เสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ้าหลบหน้าไปไหน เห็นไหมแต่ละท่อนของเพลงเมื่อก่อนนะการแต่งของเขาเนี่ย มีจังหวะจะโคนนะฮะคล้องจองกันน่าฟังจริงๆค่ะ ค่ะ
นี่ผมบอกผมเพิ่งรู้คือไก่จ๋าแล้วก็นึกถึงคุณอาสายันนะครับโอ้แต่อาปิยะแต่ง
แล้วนี่นะตอนที่อาบียะป่วยนะ ทางคุณไก่ปริศนาวงศ์สิริน่ะก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจที่โรงพยาบาลอยู่ด้วยนะคะ
ทีนี้พอมาได้ยินข่าวเศร้าแบบนี้คุณผู้ชม ดูเรื่องของการ ทำพิธีทางศาสนาหน่อยนะคะ
การบำเพ็ญกุศลศพ การรดน้ำศพวันนี้จะจัดขึ้น ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางทีมข่าวเราจะรายงานแล้วก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปด้วยนะคะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาปิยะด้วยค่ะถือว่า อืม
นักแสดงฝีมือชั้นครูอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงนะคะ ใช่ฮะ
คุณอาท่านความสามารถรอบด้านจริงๆเลย นะใช่ครับ